สำหรับหนุ่มคนนี้ค่ะหน่องธนาของดิฉันเนี่ยหายหน้าหายตาไปเลย
ละครก็ไม่เห็นงานอีเวนต์ก็ไม่เห็น

เพราะว่าตอนนี้หน่องธนาเขาผ่านตัวเองไปเป็น
ที่สำคัญตอนนี้กำลังเจอกับกระแสคู่จิ้นกับเพื่อนซีโฟสกลรัฐ
เจอรอบนี้ค่ะก็ต้องถามหน่อยแล้วล่ะว่า
มันอะไรยังไงกันแน่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้
หนุ่มหน่องเนี่ยถูกสื่อมวลชนถามตรงเลยในงานอีเวนต์เมื่อวานนี้
ถามไปชัดแบบไม่ต้องเสียเวลา
สรุปกับโฟสกลรัฐตอนนี้เรียกแฟนได้ยัง เออ เออ อะ
เจ้าตัวบอกเฮ้ยไม่ใช่พี่แต่ดูเหมือนว่าอธิบายเท่าไหร่
พี่สื่อก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อเนาะ
ถึงขั้นที่ตัดเพาะบอกว่าไม่รู้จะพูดยังไงให้คนเชื่อแล้ว
เขาว่าอย่างนี้ซึ่งเขาก็ยืนยันนะคะว่ากับโฟเนี่ย
เป็นแค่เพื่อนร่วมงานในการทำงานทำคอนเทนต์กันก็เท่านั้นเองค่ะ
เวลาพูดคุยกันเนี่ยแค่เรื่องงานคือเวลาเขาคุยกันเนี่ย
ไม่มีหยอดไม่มีคำหวานไม่มีอะไรนะ
เรื่องงานจบก็คือจบไม่มีวิทวิวแน่นอน
พูดชัดก็คือไม่คิดพัฒนาความสัมพันธ์เลยเลยเลยถึง
ว่าจะมีกองเชียร์ถือป้ายไฟเยอะแค่ไหนก็ตามไปฟังเสียงเขายืนยันหน่อยจ้ะ

พี่โฟเขาบอกผมแล้วครับผมเพิ่งไปถ่ายคลิปกับพี่โฟมา
เดี๋ยวจะออกวันเสาร์นี้เขาบอกว่าน้องมึงต้องพอแล้วนะ
เขาไม่ได้แตะเบรกผมคือมันไม่มันไม่มีการเหยียบคันเร่งอยู่แล้วใช่
ไม่ได้มีอะไรแต่พอมาถ่ายคลิปติ๊กต๊อกอ้าวดันมาจิ้นกันอีก
อาจจะเป็นเรื่องของนิสัยแหละที่มันเฮ้ยมันคุยกันแล้วมันแบบชอบแบบแกล้งกัน
คุยกันแบบสนุกอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่เคยคุยกันในมุมอย่างนั้นเลย
ไม่เคยแบบไม่เคยเลยแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย
เพราะฉะนั้นเพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชมข่าวดีเรื่องความรักเนี่ยไม่มีแน่นอน
แต่หนุ่มหน่องเขาก็มีข่าวดีมาบอกบุญเหมือนกันค่ะ
คืออย่างนี้เดือนหน้าเนี่ยหน่องเขามีแพลนจะบวชนะคะเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าอยากจะทำเพื่อคุณแม่
แต่หน่องบอกนะว่าการบวชครั้งนี้ขอเป็นแค่ภายในครอบครัวแล้วกัน
คือจะเป็นการบวชแบบเงียบซึ่งครั้งนี้เจ้าตัวก็ดูตั้งใจมากด้วยไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
อยากบวชให้แม่ครับใช่ก็อายุเยอะแล้วด้วย
คนตั้งใจอยากบวชเนี่ยอย่าปล่อยอย่าปล่อยให้มันผ่านไป
พออยากปุ๊บทำเลยเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาผมไม่เคยมีความอยากเลย
ผมผัดผ่อนมาตลอดผัดมาเรื่อยแม่ก็ดีใจใช่
คือผมบอกแม่ว่า ว่าอ๋อยังแม่ยังไม่ได้บวชแม่ว่าเออแค่ตั้งใจอยากบวชแม่ก็ได้บุญแล้ว
คือไม่บ่อยนะเราจะได้เห็นหน่องในมุมนี้นะคะ
แต่เชื่อว่านี่คือความตั้งใจที่เขาอยากจะบวชทดแทนบุญคุณให้กับคุณแม่จริง
ยังไงบันเทิงไทยรัฐของเราก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ